จะเป็นผู้โชคดีทำยังไงส่งฝาคันโซคูณสองหรือคาราบาลแดง
ชิงโชคในกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
วันนี้ไปติดตามเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่สตูดิโอแจกโชค

เพลงนี้ และเพลงนี้
แสดงว่าโชคจากคาราบาลแดงกำลังมาเยือน

เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย

เธอเธอตากล้องคนนั้นน่ะเบอร์น้องคนนั้นที่ขออะเดี๋ยวแจกให้นะเบอร์เดียวกับที่คุณชนะเขาเคยขอไปแล้วเลยศูนย์ โอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณจะเป็นเบอร์ตองแล้วมั้งที่เคยขอไปไม่ใช่ เฮ้ยคนนึงก็จะ เอาพูดเองนะ

อะไรของพวกคุณสองคนเนี่ยนี่นี่มานี่เลย
เลยดีกว่าเขาจับจริงแจกจริง
ต้องกิจกรรมบาวแดง ช่วยคน ไทยสร้าง อาชีพปีสอง เนี่ยของจริง บ้าวแดงช่วยคนไทยสร้าง อาชีพปีสอง ใช่แล้วจ้าเอาคุณผู้ชมทางบ้านจับตาดูให้ดีนะเพราะว่าผู้โชคดีที่จะได้รับ
รถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า Line Limited Edition คัน
ต่อไปอาจจะเป็นคุณจับตา
จับตาดูจับตาดูงั้นอย่ารอช้าผมว่าเราไปจับ

กองนี้ใหญ่มากโอ้โหมองไม่เห็นคุณเลยเนี่ย เอาในเมื่อ

ผู้โชคดีได้แก่
คุณอนุกูลพงตาลุนจากจังหวัดเชียงใหม่

โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ

เพราะว่าคาราบาลแดงยังคงยืนราคาสิบบาทเท่าเดิม

เขียนบีบส่งกันมานะครับจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดี
และที่สำคัญนะคะไม่ต้องส่งมาที่ไทยรัฐทีวี

ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ

นสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ได้เลยจ้า บอกงี้นะคะว่าจับจริงแจกจริง
ยกเว้นเราสองคนนะคะจะจับอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้แจกมนุษย์ก็ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ

กติกาเขาทำกันยังไงเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ยังสามารถส่งได้นะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
แล้วเราจะจับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

หาคมนี้แล้วสะสมมากมีสิทธิ์มากนะคะ